เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นคุณพ่อที่แบบน่าจะห่วงลูกสาวหนักมาก

น้องมายูบอกว่า โตเป็นสาวแล้วสวย
แล้วก็ยังกล้าแสดงออกด้วยเห็นไหมเวลาลงเนี่ยล่า
ไม่กล้าแสดงออกคือเขาทำหน้าปกติไม่ได้
เวลาบอกบอกให้นั่งถ่ายรูปดีทำหน้าดีเขา
เขาเขานั่งไม่ได้เขาเขาจะต้องทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่บอกว่าอะไรหนึ่งสองสาม เออหนึ่งสอง
ถ่ายรูปนะหนึ่งสองสามให้ยิ้มนะก็ทำหน้านี้
ให้ทำหน้ายิ้มนะให้ทำเฉยก็จะทำแบบนี้
กี่ขวบแล้วอะ จะหกขวบเอ้ยจะเจ็ดจะเจ็ดแล้ว เร็วเนอะ เร็วมากเลย เร็วมาก
เห็นไหมบอกว่ามายูสวยขึ้นทุกวันเลยลูก
ชอบลูกแต่ไม่ชอบพ่อพี่ป๋องบอก
ป๋องฝากบอกว่าอยากให้เป็ดน้อยเป็นแฟนกับมายู

ยังไงดีคะพี่ได้ไหมได้ไหม

ทำไมอะ พ่อเป็นไง

โรคภัยไข้เจ็บพ่อมีไหม
ก็ช่วยประคองพ่อหน่อยลูกตอนนี้
อันนี้นะดูแลพ่อตัวเอง
ดูก็รู้ว่าห่วงลูกสาวนะ

ยี่สิบอะอีกสิบอีกสิบกว่าปีข้างหน้าพี่เท่าไหร่แล้วอะ
มายูอายุยี่สิบใช่ไหม พี่เขาบวกเลขเขาแล้วเป็นเจ็ดสิบเกือบเกือบแล้ว หกสิบห้า อายุยี่สิบพี่เท่าไหร่วะหกสิบห้า เออก็ยี่สิบ
กำลังประคองได้พอดีนะกำลังแบบจุงแล้วได้พอดีนะ เออเออเอาไหม ก็เท่ากับพ่อฉันตอนเนี้ย
ตอนนี้พ่อเท่าไหร่ หกสิบสี่อะ หกสิบสี่เนี่ย เออ ก็สี่สิบ พ่อพ่อหกสิบสี่แล้วเหรอ แล้วคุณเท่าไหร่
กว่าแล้วอะ สี่สิบสองจะสี่สิบสามแล้วเนี่ยเดือนหน้า สี่สิบเท่าไหร่ตอนนี้ จริงเหรอแต่ความคิดยังสิบสองอยู่เลยนะคุณอะ อุ้ย
หนุ่มนะใครจะเครียดเหมือนเธอล่ะที่แก่เร็วๆฉันไม่เครียดอยู่แล้วนึกออกไหม